เรายังคงตามหากันต่อนะคะกรณีชายพิการหลงป่า
นักข่าวของเราคุณกิติศักดิ์ก็ลงพื้นที่ไปร่วมด้วย
หากับเขาด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชม คุณลุงเพียงชัชวานอายุหกสิบสี่ปีนะคะคุณลุงเนี่ยเป็นผู้พิการป่วยทางประสาทหูหนวกพูดไม่ชัด แกไปพร้อมกับหมาสอง
ไปหาของป่าจุดที่หายไปเนี่ยก็คืออุทยานแห่งชาตินายูงน้ำสมตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมนะคะหายไปนับไปนับมาห้าวันแล้ว
ตอนที่หมาสองตัวออกมาเนี่ยวิ่งกลับมาที่บ้าน
มากันแค่สองตัวตาเพียงลุงเพียงเนี่ยไม่ได้กลับมาบ้านด้วย
คาดว่าลุงเพียงน่าจะหลงในป่าหาทางออกมาไม่เจอ
ทีนี้เราไปถามน้องสาวของลุงเพียงผู้สูญหาย
ชื่อว่าคุณก้อนคำจองทองอายุห้าสิบเก้าปี
คุณก้อนคำบอกว่าคิดว่าพี่ชายน่าจะหลงป่า
หาทางออกไม่ได้แน่นอนคือเดินเข้าไปในป่าลึก
สักประมาณห้าถึงหกกิโลเมตรแล้วตอนนี้ไม่มีอาหาร
ไม่มีน้ำติดตัวไปก็ไม่รู้ว่าพี่ชายจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงมากส่วนหนี้ที่ภาพที่เห็นเนี่ย
นักข่าวของเราไปพร้อมกับพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ
ขึ้นไปบนยอดเขาภูแก้ว
เป็นจุดที่คิดว่าลุงเพียงเนี่ย
น่าจะหลงอยู่แถวนี้เพราะอะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ญาติของลุงเพียงที่ชื่อว่านายสมองเนี่ยไปทำพิธีค่ะ
ไปดูมาดูจากหมอดูบอกว่ามาจุดนี้แหละ
ลุงเพียงแกน่าจะหลงตรงจุดนี้ทีนี้พอขึ้นไปได้ปุ๊บทำพิธีเลยค่ะ
ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาให้พบนี่นี่ จุดทูบบอกจอมปลวกด้วยนะคะ
เพราะหมอดูบอกว่าลุงเพียงเนี่ยแกน่าจะหลงอยู่ตรงนี้
แต่มีอะไรบางตาลุงเพียงก่อนหน้านี้ไปลบหลู่อะไรหรือเปล่า
เขาก็เลยบังตาไม่ให้เจอลุงเพียงสักทีนะคะ
ทีนี้เราไปถามภรรยาของลุงเพียงภรรยาของลุงเพียงบอกว่า
คิดว่าสามีน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะทำไมถึงพูดแบบนี้
มุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อเพราะก่อนหน้านี้ฝันว่าตัวเองเนี่ย
ภรรยาเนี่ยไปงานศพอันนี้ลางร้ายแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของมุมของวิทยาศาสตร์ คุณลุงเพียงเนี่ย
ที่เป็นผู้สูญหายเนี่ยแกมีโรคประจำตัวเยอะมาก
โดยเฉพาะโรคประสาทแกต้องกินยาตลอด
แล้วขาดยาห้าวันแบบนี้แกก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ
ก็เลยมั่นใจว่าสามีน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ส่วนหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินายุงน้ำสมนะคะ
คุณกิติชัยบอกว่าหลังจากที่มีการสนที่กำลังค้นหารวมห้าวัน
แม้จะยังไม่เจอลุงเพียงแต่พบหลักฐานสำคัญคือกลิ่น
กลิ่นอะไรกลิ่นอะไรอะกลิ่นคล้ายกับซากศพค่ะบริเวณหน้าผายอดภูเขาแก้ว
วันนี้แหละจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตามกลิ่นนั่นแหละไปหาต้นต่อของกลิ่นเนี่ย
เกิดจากอะไรคือไกลก็คงคิดว่า คุณลุงเพียง น่าจะไม่รอดแล้วนะคะ
แต่เราก็ยังหวังว่าให้ปฏิหารมีจริงนะคะยังมีความหวังนะ